สำหรับเรื่องราวความรักเรื่องราวหัวใจของพี่โกติตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โกติออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียในเชิงทำนองตัดเพาะ
หลายคนก็เลยคิดว่าตอนนี้พี่โกติกำลังมีปัญหาอยู่กับหวานใจอย่างน้องกวางหรือเปล่านะคะ
แต่ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วสำหรับข่าวความรักของตลกชื่อดังพี่โกติกับแฟนสาวน้องกวาง
ซึ่งหลังจากโพสต์ข้อความตัดเพาะก็เกิดกระแสเข้าใจผิด
เจ้าตัวต้องลบโพสต์แล้วก็ออกมาอธิบายโดยเปิดใจอีกว่าก่อนหน้านี้เคยเครียดจัด
ยกเลิกงานแต่งงานแบบกลางคันแต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วแฟนเขาเข้าใจแล้วก็ขอเวลาว่าไม่เกินสองปีวิวามีแน่นอนจ้า
อันนี้ก็อาจจะมีความกดดันในหลายๆด้านนะคะจนพี่โกติก็ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ในทำนองที่ว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจ
เขาก็ยืนยันนะคะว่าอีกสองปีวิวากับน้องกวางเนี่ยมีแน่นะคะอดใจรอกันอีกสักนะอีกสองปีก็ไม่นานเกินรอ